ไปเลยค่ะที่วัดพระธาตุดอยคำตำบลแม่เหี่ย
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ก็ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าดูสิ
คราคร่ำไปด้วยสาธุชนที่เดินทางมาทั้งจากใกล้

มาเพื่อที่จะมากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ

สิ่งหนึ่งที่คนที่ไปที่วัดพระธาตุดอยคำแล้ว
จะต้องไปก็คือบริเวณตรงนี้
ไปไหว้ไปสักการะหลวงพ่อทันใจ
ที่เป็นที่เคารพสักการะอย่างมากเลยนะคะ
ซึ่งหลวงพ่อทันใจแห่งวัดพระธาตุดอยคำแห่งนี้
ว่ากันว่าท่านเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ
ใครที่มาขอโชคขอลาบก็พากันได้โชคได้ลาบ

ส่วนบางคนเนี่ยเขาบอกว่าเขามานอกจากขอโชคแล้วเนี่ย
เขาก็มาขอเรื่องของสุขภาพ
ก็มีเหมือนกันขอให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ
ขนาดที่ว่ามีคนเคยขอให้หายจากการเป็นอัมพาตอะคุณ
ปรากฏว่าหายขาดมาแล้วก็มี
นี่คือของแก้บนก็คือดอกมะลิค่ะ
ส่วนใหญ่นะคะคนที่ไปไหว้พระธาตุดอยคำก็จะนิยมบนด้วยพวงมาลัยดอกมะลิต่างๆแบบนี้
ตรงบริเวณนั้นเนี่ยก็จะมีประชาชนไปกันเยอะมากเลย
หลังจากที่ขอพรเสร็จแล้วก็ลงมาที่จุดนี้ค่ะคุณ
ส่วนใหญ่เนี่ยนะดิฉันก็คิดว่าเอ๊ะ
ช่วงนี้ที่คนไปกันเยอะเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของโชคของลาบกันละมั้งที่มาขอ
เพราะว่านอกจากบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่แผงลอตเตอรี่ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแล้วเนี่ยนะคะคุณ อ่า
คนเนี่ยโอ้โหมารุมมาตุ้มกันเต็มไปหมดหวังที่จะได้เลขที่ตัวเองเนี่ยใฝ่ฝันเอาไว้
หวังว่าโอ๊ยความฝันฉันน่ะมันจะเป็นจริงสักครั้งในวันนี้
ยังไม่หมดแค่นี้นะคะไปกันต่ออีกหนึ่งที่
สำหรับใครที่อยากจะกราบไหว้หลวงพ่อทันใจหรือเทพทันใจที่นี่คือ
วัดท่าใหม่อีกค่ะอยู่ที่ตำบล

อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นี่แหละ ที่นี่ค่ะสายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยโอ้โหไม่ อืม
พลาดเช่นเดียวกันเลยเพราะวัดแห่งนี้เขามีเทพทันใจที่จำลองเท่าองค์จริงจากประเทศพม่า
มาเลยคุณผู้ชมมาจากเมียนมาเลยนะคะจำลองมานะคะ
เท่าขนาดองค์จริงดิฉันมีโอกาสไปที่เมียนมามาแล้ว

แบบนี้เด๊ะเลยเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์นี่ไม่ต้องพูดถึงเลย
ขึ้นชื่อว่าเทพทันใจ
ขออะไรเขาว่าได้แบบทันใจทันตาเห็นกันไปเลยคุณผู้ชม
ทำให้ช่วงวันใกล้วันแห่งความหวังแบบนี้โดยเฉพาะวันนี้แล้วเนี่ยนะ
ก็มีประชาชนจำนวนมากค่ะเดินทางมากราบไหว้เทพทันใจ
มาขอโชคขอลาบกันไม่ขาดซ้ายนี่แหละ วิธีการเขาก็มีแบบนี้
คุณต้องอธิษฐานแล้วก็เอาหน้าผากเนี่ยไปจรดกับปลายนิ้วมือของเทพทันใจนะคะ ครับ
งาน นี้เช่น เดิม คน เยอะเลขมันก็แยะเป็นธรรมดา เอา เอานิ้วเอา นิ้วที่จิ้มอะนิ้ว
พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยที่แผงลอตเตอรี่เอากางกางแผงออกมาเอาขายดิบขายดีเทน้ำเทท่า
บางคนเข้ามากับดวงนะซื้อยังไงก็ถูกนะลอตเตอรี่นะแต่บางคนอย่างดิฉันเนี่ย โอ้ยไม่อยากพูดถึงเลย
ก็คิดซะว่าอุดหนุนรัฐบาลช่วยส่งเสริมให้รัฐบาลเขามีสตุ้งสตางค์เพื่อไปพัฒนาปาเต้
ถูกต้องแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะ
อย่างดิฉันไปวัดเจดีอย่างนี้วัดไอ้ไข่
ดิฉันขอพรเสร็จใช่ไหมก็ต้องออกมาซื้อลอตเตอรี่

หมดอาจจะเป็นเลขยอดนิยม

ดิฉันน่ะจำได้นะดิฉันไปวัดนี้
ก็เลขนี้ไปวัดนั้นเลขนั้นไปวัดนั้น

ตอนนี้ดิฉันจำไม่ได้แล้วค่ะ